ความคืบหน้าที่ครอบครัวตามหาน้องนโมนะฮะ
กับคุณยายนะครับน้องนโมเนี่ยเด็กชายธนสสิรัตน์
อายุสี่ขวบครึ่งหายไปพร้อมกับคุณยาย
คุณยายอายุสี่สิบหกปีชื่อว่าคุณยายอำพรคงวิชา
หายไปตั้งแต่๒๕มีนาคมตอน๑ทุ่ม
แถวบริเวณนวมินแปดสิบแปดนะครับ
ทางครอบครัวเขาก็ตามหาอยู่ตลอด
แจ้งกองปราบด้วยนะครับก็ออกเฟซบุ๊ก
ให้สังคมออนไลน์ช่วยกันตามหาด้วย
วันนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ที่เราก็ตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
โดยนายอมรินสะสิรัฐและนางสะสิวิมลคงวิชา
พ่อและแม่ของน้องนโมไปที่กองปราบ
เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามหาลูกชายนะครับ
แล้วก็ผู้ที่เป็นยายด้วย
อ่าก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังบ้านของพ่อและแม่ของน้องนโม
ในหมู่บ้านซอยเพิ่มสินสิบห้าแขวงคลองถนนเขตสายใหม่กรุงเทพ แม่ของน้องนโมบอกว่าน้องนโมแล้วก็แม่ของเธอ
ซึ่งก็คือยายของน้องนโมหายตัวไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนั้นแม่พาน้องนโมไปที่ทำงานด้วยเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม
ก็เลยพาน้องไปเล่นจะได้ไม่เหงาหลังจากตัวเองเลิกงานประมาณหนึ่งทุ่มกลับมาไม่เจอลูกและแม่โทรไปหาก็ไม่ติด
ปกติห้าโมงแม่จะต้องถึงบ้านแล้วเลยโทรไปถามเพื่อนแม่ที่ทำงานแถวซอยนวมินแปดสิบแปด บอกว่ามีรถกระบะคันหนึ่งมารับแม่ไป
พอสักพักก็โทรกลับมาว่าผู้ชายคนขับรถกระบะไม่ยอมให้ลงจากรถ ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือน้องน้องกับแม่เนี่ยสักประมาณเวลาทุ่มหนึ่งหนูเลิกการกลับมาอะไร

ก็เลยโทรหาที่ทำงาน
ก็พบว่าแบบมีแม่ออกมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
ช่วงเย็นแล้วแล้วคราวนี้เราก็เลยเราก็เลย ติดต่อแล้วก็ติดต่อแม่ไม่ได้

คนที่ทำงานก็บอกว่ามีมีคนมารับไป
ส่วนทางด้านของนางศาสิวิมลนะคะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
ผู้ชายคนขับรถกระบะค่ะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

ไม่เคยมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกัน
ก็เลยไม่เข้าใจว่าไปรับแม่กับลูกของตัวเองได้ยังไง
ที่สำคัญหลังจากรับลูกกับแม่ไปเมื่อวันอาทิตย์
ตอนเย็นค่ะจู่อีกวันหนึ่งเนี่ยกลับไปพบสัญญาณโทรศัพท์ของแม่
โผล่นู่นเลยที่โคราชแล้วสัญญาณก็หายไปจนถึงวันนี้นะคะ
คนที่มารับไปเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวค่ะพี่
แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้สนิทกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถไปไปรับได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ก็ออกจากที่ทำงานแม่นะคะแล้วก็มามาส่งที่ซอยหมู่บ้านที่ซอยสิบแปดอะค่ะ
และ หลังจากที่มาถึงที่หมู่บ้านเนี่ยก็คือเหมือนเขาไม่ยอมให้แม่ลงจากรถ
นะคะเขาไม่ยอมปลดล็อกรถให้แล้วแม่ก็เลยแบบเห็นว่าแบบท่าไม่ดีแล้ว
แม่ก็เลยโทรหาคนที่ทำงานโทรกลับไปหาคนที่ทำงาน
แล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าสัญญาณไปผัวโคราชวันที่ยี่สิบหกค่ะ
ก็คือคือไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปไปอยู่ที่นั่นได้ไง
ส่วนพ่อของน้องนโมนะคะนายอมรินสสิรัตน์
บอกว่าตอนนี้กระวนกระวายใจมากที่ลูกชายหายตัวไป
หลังเกิดเหตุพยายามโพสต์ตามหาในโลกโซเชียล
จนมีคนแชร์ข้อมูลเป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนก็ส่งข้อมูลไปให้พ่อนะว่าไปเจอน้องอยู่ในงานย่าโม
แต่พอไปตรวจสอบแล้วอ้าวไม่ใช่
ตอนนี้ทางภรรยากับทางตัวพ่อเองเนี่ยค่ะรวมถึงญาติญาติรอความหวังเดียว
ก็คือรอจากกองปราบว่าจะตามตัวได้ยังไง
อยากจะให้ตามตัวให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนคนที่พาตัวไปก็รู้แค่ชื่อเล่นชื่อว่านายนึกอะค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับล่าสุด
ตำรวจกองปราบกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างในหมู่บ้านในที่ทำงาน
โดยเฉพาะสัญญาณโทรศัพท์ที่พบในพื้นที่โคราชนะฮะ
ซึ่งข้อมูลต่างเชื่อว่าคนที่พบพาตัวทั้งสองคนไป
ก็น่าจะเป็นคนขับรถกระบะคนนั้น